มาดูหนุ่มหล่อหน้าหวานคนนี้กันบ้างดีกว่า

ไม่รวยชาตินี้ก็ไม่รู้จะรวยชาติไหนแล้วล่ะค่ะ
ตอนนี้ลุยธุรกิจแบบเต็มที่เต็มตัวเลย

เป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจไปเลยนักธุรกิจท่านหนึ่ง
คือมีโอกาสลองไปพูดคุยกันกับหนุ่มอินสารินถึงร้านเฮ
คุณรู้ไหมเขาขายอะไรร้านหรูขนาดนี้

เป็นธุรกิจใหม่ล่าสุดถูกต้องเหมือนคาเฟ่อย่างที่คุณขวัญบอกเลย
คือเปิดไม่ถึงเดือนกระแสตอบรับจากวัยรุ่นวัยเราไปกันเยอะ
ลุยธุรกิจทั้งร้านอาหารแล้วก็ร้านขนมด้วยแบบนี้นะคะ
อินเขาก็ประกาศฝากบอกมากับพี่ออนบันเทิงไทยรัฐของเรา
เอฟซีด้วยนะครับบอกว่าไม่ต้องกลัวว่าผมจะทิ้งงานวงการบันเทิง
เพราะว่างานแสดงเป็นงานที่รักทำแล้วก็มีความสุขด้วย
แล้วก็แอบกระซิบข่าวดีมาอีกว่ากลางปีนี้กำลังจะมีงานละครด้วยนะคะ
ไม่หายยังไงก็เป็นสิ่งที่รักที่จะทำทั้งคู่ครับทั้งทั้งธุรกิจแล้วก็ทั้งบันเทิง
เรามีความสุขที่เราได้อยู่กับแฟนคลับได้แสดงซีรีส์ได้สวมบทบาทเป็นแบบตัวละครต่างๆ
ก็เป็นสิ่งที่เราอยากทำเสมอครับผม
เห็นไหมนี่คือขนาดว่าเป็นนักธุรกิจท่านหนึ่งร้านหรูหราไฮโซแต่งตัวสบาย

ส่วนแฟชั่นสุดว้าวค่ะได้ไปร่วมงานกันกับแบรนด์ดังอย่างซีลีนนะคะด้วยการอวดหุ่นคุณผู้ชมดูโอ้โห โซเชียลร้อนมาก คุณ เดี๋ยวท่าทางนั้นขวามือ ตีลังกาลงไปเลย
ยอดลองกลับไปทำดูที่บ้านน้องอินบอกว่าเตรียมตัวฟิตหุ่นเพื่องานนี้มาโดยเฉพาะ
แล้วก็เตอร์ไพรส์กับผลงานนี้อยู่เหมือนกัน
บอกด้วยว่าท่ายากเนี่ยท่านี้ที่คุณขวัญตะลึงอยู่นะ

บอกโอ้โหพี่กว่าจะออกมาสวยถูกใจเล่นเอาเหนื่อยปวดหลังอยู่เหมือนกัน
ซีลีนใช่ไหมฮะ ก็ โอ้ก็มีการแบบว่าควบคุมอาหารเย็นก่อนถ่ายเป็นอาทิตย์อาทิตย์เหมือนกันครับ
น่าจะประมาณสองอาทิตย์เลยครับจริงไม่รู้เลยไม่รู้เลยว่าต้องโชว์เยอะ

ท่ายากครับอ่าท่านี้ใช่ไหมครับ มันมีฉายาอยู่นะครับเขาเรียกว่าหนึ่งคนทำห้าคนหาม
ก็จะได้แบบดูเป็นเอวแบบเอวสะพานโค้ง
อาจจะต้องมีเพื่อนช่วยจับทีมงานช่วยจับไม่งั้นแล้วก็ตีรังกากลับหลังได้
ไม่ได้คิดเยอะอะไรก็กางเกงเขาคงใส่สวยดีแหละเขาโชว์กางเกง
อันนี้หนึ่งคนทำห้าคนหาม
เป็นดิฉันหนึ่งคนทำสิบคนหามยังไม่ไหว
คุณผู้ชมต้องบอกว่าอินสารินเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนเลยนะที่ปังมากเนาะทั้งเรื่องธุรกิจทั้งเรื่องของงานในวงการบันเทิง